ครับแน่นอนนะครับข่าวที่หนองบัวลำพูนั้นอยู่ในความสนใจของคนทั้งโลกไปแล้ว
ทุกคนร่วมแสดงความไว้อาลัยให้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูของประเทศไทยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรก
ที่มีการจัดพิธีสวดอภิษฐรรมศพ
ให้กับผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยนะครับโดยพิธีสวด
จัดขึ้นที่วัดราชสามัคคีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับโดยนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานอัญเชิญน้ำหลวงอาบศพพระราชทานมาประกอบพิธีรดน้ำศพผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าราย
จากนั้นได้อันเชิญพวงมาลาพระราชทานมอบแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต
โดยมีหน่วยงานจากภาคส่วนต่างจิตอาสามาร่วมแสดงความไว้อาลัย
และให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต
รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ที่ตั้งใจมาร่วมพิธีเพื่อไว้อะไร
กับการสูญเสียครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
นี่เป็นพิธีการอัญเชิญพวงมาลาพระราชทานนะครับ
ส่วนการสวดอภิษฐรรมศพซึ่งเมื่อวานนี้ครับเป็นการสวดในคืนแรก
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพของผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเก้า
รายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ซึ่งการสวดอภิธรรมมีพระสงฆ์จากวัดโพธิสมพร
จังหวัดอุดรธานีเป็นพระนำสวดเป็นการสวดแบบธรรมนองหลวงโดยมีวัตถุประสงค์
เพื่อบำเพ็ญกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตและเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวที่ต้องสูญเสียคน
ที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ขณะที่บริเวณด้านหน้าของศาลาสวดศพได้มี
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนำอาหารขนมนมกล่องและขวดนมไปวางไว้ที่หน้าสารา
และจุดทูบเรียกวิญญาณของลูกหลานมารับของไหว้ โดยแต่ละครอบครัวก็
จะวางถาดอาหารให้ตรงกันกับโรงของลูกหลานของตัวเอง
ซึ่งเป็นภาพที่ชวนสลดหดหู่แล้วก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งครับ
โดยตลอดช่วงของการสวดอภิษฐรรมศพนั้นญาติของผู้เสียชีวิตจะมาคอยนั่งเฝ้า
แล้วก็จะมาจุดทูปต่อทูบต่อเทียนไม่ให้ดับตามความเชื่อของชาวบ้าน
ที่จะให้ดวงวิญญาณของลูกหลานไปสู่สวงสวรรค์และพบภูมิที่ดี
นอกจากนี้ยังมีการสวดอภิษฐรรมและพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แก่ผู้เสียชีวิตอีก สิบเอ็ด รายที่วัดศรีอุทัยครับ รวมไปถึงที่วัดเทพมงคลพิชัย
ก็มีพิธีสวดอภิษฐรรมเป็นคืนแรกและพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และอันเชิญพวงมาลาพระราชทานแก่ผู้เสียชีวิตจำนวนหกราย
สำหรับในคืนนี้และคืนวันพรุ่งนี้จะมีการจัดพิธีสวดอภิษฐรรมและพระพิธีธรรมทำนองหลวงอีกสองคืนครับ
ก่อนที่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมจะเป็นในส่วนของพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ซึ่งพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้นจะจัดขึ้นเสมือนเป็นการชาปนกิจหลอก
เนื่องจากตามประเพณีของชาวบ้านที่นี่มักจะนำร่างของผู้เสียชีวิตไปตั้งเอาไว้ที่บ้านก่อนที่จะเข้าสู่การทำพิธีการชาปนกิจ
ทางนี้หากญาติของผู้เสียชีวิตประสงค์จะนำร่างกลับไปที่บ้านก็สามารถติดต่อเพื่อรับร่างได้
หลังจากที่พิธีพระราชทานเพลิงศพเสร็จสิ้นไปแล้ว
แต่หากครอบครัวของผู้เสียชีวิตประสงค์จะให้ชาปนกิจศพต่อเลยในวัด ทางวัดเองก็จะดำเนินการให้ในช่วงเย็น และก็ให้นำอัฐินั้นกลับไปไว้ที่บ้านครับ